มาส่องโซเชียลของหนุ่มหล่ออย่างป้องนวัดกันบ้างดีกว่า
นี่อยู่ดีก็วาบไปญี่ปุ่นปุ๊บปั๊บทัวร์แบบนี้หลายคนสงสัยว่า
เอ๊ไปกับสาวคนไหนหรือเปล่า
ที่ติดตามโซเชียลของพี่ป้องก็จะได้เห็นภาพสวย
เนี่ยที่เจ้าตัวโพสต์อยู่นะส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นมาให้ได้ชมกัน
งานนี้ก็ทำเอาหลายคนแอบสงสัยนะว่าเออคลิปนี้พี่ป้องแอบควงสาวไปร่วมทริปด้วยหรือเปล่า
นานทีจะเคลียร์คิวงานได้สักทีก็อาจจะอยากใช้ช่วงเวลานี้ไปพักผ่อน

ซึ่งก่อนจะบินเนี่ยพี่ป้องก็ได้บอกแพลนทริปนี้ไว้กับพี่ออนบันเทิงไทยรัฐของเรา
ซึ่งปกติเนี่ยจะรวมตัวเพื่อนแก๊งเซ็นทะเบียนทุกปี
แต่พอเจอสถานการณ์โควิดก็เจอโรคเลื่อน

พอโดนแซวว่าเออทริปนี้จะควงสาวไปด้วยไหม
ป้องก็ยืนยันนะคะว่าเป็นคลิปชายล้วนจริง
แต่ก็แอบบอกนะว่าถ้ามีสาวโผล่ไป

แล้วแฟนของพี่ล่ะคะจะไปไหมไปฟังกันหน่อยค่ะ
เตรียมพักงานแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศ
พูดสักพักงานไป สี่ห้า วันเอง

ก็เลยไปผมจะมีทริปประจำปีกับเพื่อน
แก๊งชายล้วนผมอยู่มาปีละหนอะไรอย่างนี้
ก็เดี๋ยวไปญี่ปุ่นซะหน่อยสักสี่คืนเองสี่ห้าคืนครับ

ไม่มีครับเป็นทริปอันนี้เป็นทริปแบบชายล้วนอะไรอย่างนี้

แต่คือ ถ้าใครเรียนโรงเรียนชายล้วนจะรู้มันจะสนุกสนาน
มันจะเล่นมุกพูดทะลึ่งตึงตัง
ถ้ามีผู้หญิงอยู่ด้วยบางทีมันแบบมันเขินที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบ้างอะไร
อันนี้ก็เข้าใจฟิลนะ
อย่างพวกเราอย่างนี้แก๊งผู้หญิงก็อาจจะแบบว่าอยากเมาส์มอยตามภาษาผู้หญิง
ผู้ชายเขาก็น่าจะมีโมเมนต์ที่อยากจะอยู่กันแบบชายล้วนอะไรแบบนี้
แต่ถ้าแฟนใครตามมาก็ไม่ติดก็ตามมาทีหลังได้
ของพี่ป้องล่ะมีไหมยังไม่ได้ตอบเลย

รอติดตามภาพสวยจากไอจีพี่ป้องต่อไปกันละกันนะคะ